วันนี้เรื่องของคดีคุณแตงโมมีความคืบหน้า
ในฝั่งของทนายความทนายเดชานี่ถอนตัว

คุณแม่คุณแตงโมเนี่ยนะคะตอนนี้ก็คือบอกอย่างที่บอกแล้วว่าย้ายฝ่ายมา อยู่ฝั่งสสเต้ ซึ่ง ครับ อ่าฮะครับ
มีทีมกฎหมายที่ดูแลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทนายกฤษณะรวมถึงนายอัจฉริยะ
แล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ยสิบเอ็ดโมงทั้งแม่สสเต้แล้วก็คุณอัจฉริยะ

แต่ตอนนี้ทีมข่าวของเราคุณภูริพัฒน์บุญนินนะฮะซึ่งคุยกับทนายเดชาตั้งแต่เช้ามาเหมือนกันนะครับ
แล้วก็ไปตามทนายเดชาตอนออกรายการอยู่ตอนนี้นะฮะ
คุณภูริพัฒน์ตรงนั้นมีความคืบหน้าอะไรบ้างไหมฮะ
เห็นทนายเดชาเข้าไปในรายการแล้วใช่ไหมฮะ

คือเมื่อสักครู่เนี่ยทนายเดชาเนี่ยเดินทางมาถึงที่ช่องสามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ซึ่งแกก็มาคนเดียวครับพร้อมกับคนขับรถตามปกติของแก
โดยวันนี้ประเด็นหลักที่แกจะมาพูดเนี่ยก็คือเรื่องที่ถอนตัวออกจากการเป็นทนายความของแม่คุณแตงโม
เมื่อช่วงเช้าผมได้พูดคุยกับอาจารย์เดชาครับ
อาจารย์เขาบอกว่าเขาไม่ได้มีความกังวลไม่ได้มีความเครียดนะฮะ
เขารู้สึกสบายใจที่มีความสุขที่ได้ถอนตัวกับในการเป็นในการเป็นทนายความในครั้งนี้
เขาบอกว่าเขาใช้เวลาในการเจรจาของคุณแม่เนี่ยพูดคุยกันประมาณชั่วโมงกว่าครับ
การพูดคุยกันจนสุดท้ายเนี่ยก็มีการถอนตัวกันเกิดขึ้น
อาจารย์เดชาเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ได้รู้สึกกังวลใจพี่บุ๊คครับ
ก็ยังรู้สึกที่จะโอเคอยู่แล้วก็ภายหลังจากที่วันนี้เนี่ยเขาก็จะไม่พูดถึงในเรื่องของคดีความของคุณแตงโมอีก
ซึ่งบริเวณที่บริเวณช่องสามตอนนี้พี่บุ๊คครับ
ยังมีสื่อบนชนหลากหลายสำนักทีเดียวที่มาเฝ้ารอการแถลงข่าวของอาจารย์เดชา
อาจารย์เดชาบอกว่าอาจารย์เดชาจะพูดรอบเดียวก็คือในช่วงบ่ายของวันนี้ภายหลังจากเสร็จรายการ
อาจารย์บอกว่าจะพูดทั้งหมดที่เกิดขึ้นที่เกี่ยวข้องกับของอาจารย์
ไม่ได้ไปพาดพิงของหน่วยงานไหนหรือว่าคนไหนเป็นพิเศษเพิ่มเติมครับพี่บุ๊คครับ
ค่ะคุณภูริพัฒน์ค่ะ นี่ใช่ไหมฮะใส่ชุดนี้นะใส่ชุดนี้ไปออกราย
การนะเสื้อสีชมพูไทยสีแดงใช่ไหมฮะ ไม่รู้ถือเคล็ดอะไร ค่ะ
เพราะอาจารย์บอกว่าอาจารย์จะพูดคุยรอบเดียว
แล้วก็ภายหลังจากนี้จะไปพูดถึงในเรื่องของคุณคดีของคุณแตงโมอีกครับ

ในกลุ่มไลน์เนี่ยทนายเดชามีการอธิบายรายละเอียด

อาจารย์เดชาไม่ได้พูดถึงรายละเอียดในส่วนนี้

อาจารย์เดชาบอกเฉพาะว่าอาจารย์มีการถอนตัวแล้ว

ก็มาให้กำลังใจอาจารย์กันหลากหลายทีเดียว

ความคิดเห็นไม่ตรงกันในทางคดีเนี่ย

ไม่ได้มีกระแสที่ว่าอาจารย์เดชาถอนตัวเพียงฝั่งเดียวนะครับ
แต่มีกระแสว่าทนายอาจารย์เดชาเนี่ย
โดนปลดจากคุณแม่ของคุณตังโมเป็นคนปลดเอง

สรุปแล้วเนี่ยใครปลดใคร

แต่เรื่องนี้ครับมีคนที่หนักใจมากที่สุด
ใครรู้ไหมฮะใครฮะเป็นทนายกิจสนะ
นายกิจสนะบอกว่าตอนนี้ตัวเองหนักใจมาก
เพราะว่าถ้าเกิดว่ามาอยู่สองฝั่งตัวเองเนี่ย
ก็ต้องเป็นทีมของพักไทยศรีวิรัยที่เป็นทนายความ
ก็คือตัวเองเขากลัวว่าอาจารย์ทนายกิจสนะเนี่ย
กลัวว่าอาจารย์เดชาจะเข้าใจผิดว่า
เรื่องทั้งหมดเนี่ยทนายกิจสนะเป็นคนอยู่เบื้องหลังครับพี่บุ๊คครับ

เพราะว่าก่อนหน้านี้ คือคุณ แม่เป็นคนปลดทนายกฤษณะ ถูก ต้อง

ต้องมาร่วมกันกับทนายกฤษณะอีกใช่ไหมคะ?
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
นั่นก็ทำให้ธนายกิจสนะเนี่ยเกิดความหนักใจมาก
ที่สุดที่ต้องกลับมาดูแลคดีนี้ต่อ

ไทยศรีวิรัยหากว่าคุณเต้เนี่ยเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังคดีนี้ต่อไป

คุณชิวครับเราใช้ว่าทนายเดชาถอน

ทนายเดชายืนยันว่าทนายเดชาเป็นคนถอนตัวเองครับ
แต่อีกฝั่งหนึ่งอีกฝากฝั่งหนึ่ง

วันนี้เราต้องมาถามให้ชัดเจนว่าเป็นการถอนหรือเป็นการปลดกันแน่

ความเห็นในเรื่องคดีตรงไหนที่ไม่ตรงกันบ้างก็

น่าจะเป็นเหตุการณ์เมื่อคืนนะคุณภูริพัฒน์ว่าไหม
เพราะว่าเมื่อวานทนายเดชายังบอกว่าได้คุยกันด้วยดีกับคุณแม่อยู่เลย

แต่ทีนี้ตอนกลางคืนสงสัยเขาไปคุยกันนะ
น่าจะเป็นเพราะว่าคุณแม่อาจจะไม่พอใจเรื่องทนายเดชามามา
มาพูดถึงเรื่องคดี ที่ที่ออกสื่อตามสื่อต่างหรือเปล่านะฮะ
ซึ่งมันก็เป็นที่คาดการณ์ของหลายคนที่เป็นผู้มีชื่อเสียงในคดีนี้
เขาก็คาดการณ์ว่าสุดท้ายเนี่ยอาจารย์เดชาก็อาจจะถอนตัวออกมา

ซึ่งหลายคนก็บอกว่ามันไม่เกินความคาดหมายในเรื่องนี้ที่เกิดขึ้น
เพราะก่อนหน้านี้ไม่พอใจก็มีการปลดกันมาก่อนแล้ว
อย่างเรื่องของอาจารย์ทนายกิจสนะคนที่สองก็เป็นของทนายเดชา
ซึ่งคนที่สามต้องรอดูว่าจะสามารถทำคดีไปถึงคดีจนจบหรือเปล่าครับ
ค่ะ คุณภูริพัฒน์คะแต่ว่าทุกครั้งที่ทนายเดชาจะเคลื่อนไหว

ทนายเดชาก็บอกนี่คะว่ามีการขออนุญาตคุณแม่และคุณแม่ก็อนุญาตแล้วถูกไหมคะครับ
ถูกต้องครับถูกต้องครับทุกครั้งที่อาจารย์เดชาจะมาออกรายการ
จะพูดถึงประเด็นไหนที่มีการขออนุญาตคุณแม่ก่อน
เพราะคุณแม่ไม่อนุญาตเนี่ยก็จะไม่สามารถพูดได้
แต่เรื่องของโทรศัพท์มือถือเรื่องเมื่อวาน
ทนายเดชาได้รับผลกระทบเพราะว่าอาจจะถูกอาจจะถูกตรวจสอบโดยตำรวจด้วยอะไรด้วย
ซึ่งคุณแม่เนี่ยก็บอกว่าอาจารย์เดชาเป็นคนเก็บโทรศัพท์ไว้
ทำให้อาจารย์เดชาเนี่ยจะต้องหาความจริงในเรื่องนี้ให้ได้ชัดเจนที่สุด
ก็เลยถามคุณแม่ไปตรงตรงพอถามไปแบบนี้แล้วเนี่ย
นั่นก็คือทำให้คุณแม่เนี่ยได้รับผลกระทบไปเต็มในเรื่องนี้เมื่อวานนี้ครับคุณ
โอ้โหนี่นักข่าวโทรกันสายไหม้หาอาจารย์ทนายอาจารย์เดชาตั้งแต่เช้า
คุณภูริพัฒน์นะแต่ว่ากลุ่มไลน์ที่เป็นเพื่อนกับ
ทนายเดชาเนี่ยคุยกันได้ใช่ไหมฮะผมเห็นว่าเนี่ย
นักข่าวคุยกันอยู่กับทนายเดชามันมีประโยคนึง
คุณภูริพัฒน์ประโยคนึงบอกว่า
คนก็ไปให้กำลังใจนะนักข่าวไปให้กำลังใจทนายเดชาเหมือนกัน
แต่ทนายบอกว่าเอาโทรศัพท์ไปให้บังแจ๊ก
ตรงนี้ยังไงฮะทนายเขามาตอบตรงนี้เป็นคำพูดของทนายเดชาเลยนะ

ถ้าเกิดว่ายังเป็นอย่างนี้อยู่ทนายเดชาอาจถูกตรวจสอบโดยตำรวจโดยอะไรอย่างเงี้ยว่าโทรศัพท์อยู่อยู่กับอะไรทนายเดชาจริงหรือเปล่า
แกก็เลยไปถามแม่พอไปถามแม่รู้ว่าความจริง

อยู่กับอาจารย์เดชาอะไรแบบนี้ทำให้เกิดแกได้รับผลกระทบ
แกก็เลยที่จะต้องออกมาชี้แจงในเรื่องนี้
พอเป็นอย่างนี้เนี่ยผมก็คิดว่าอาจารย์เดชา
แกก็คงรู้สึกน้อยใจที่เอ๊ะทำไมบอกว่าโทรศัพท์อยู่กับแก
แต่ทำไมความจริงแล้วตัวของคุณแม่เองส่งให้บังแจ๊กอะไรแบบนี้คือ
คือเหมือนโยนบาปให้แกลักษณะแบบนี้นะฮะ แกใช้แกใช้โยน
แกใช้ว่าโยนคลี่เลยนะ
แล้วเห็นว่าทนายเดชาเนี่ยบอกนะ บอกว่าขอบคุณผู้สื่อข่าวทุกคน
แล้วในข้อความเห็นพิมพ์มาบอกว่าวันนี้เป็นวันที่ผมมีความสุขที่สุด
ในการเจรจากับคุณแม่ขอถอนตัวเหรอคะ?

อย่างที่บอกไปว่าอาจารย์ไม่ได้มีความเครียด
ไม่ได้มีความกังวลแต่แกรู้สึกสบายใจ
ที่แกได้ถอนตัวในเรื่องนี้
เมื่อวานเนี่ยเมื่อวานเนี่ยมีนักข่าวถามเหมือนกันนะครับว่า
ก่อนหน้านี้เคยเจอลูกความที่มีลักษณะแบบนี้ไหม
อาจารย์เดชาบอกว่าไม่เคยมีลูกความลักษณะแบบนี้มาก่อน
ครั้งนี้เนี่ยจะเป็นครั้งสุดท้ายที่ทำคดีที่มีลูกความแบบนี้ด้วยครับ เออนะฮะ

เพราะว่าหลังรายการเขาเดี๋ยวทนายเดชานัดกันไว้ใช่ไหม
ว่าจะพูดคุยกับนักข่าวหลังรายการใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับถูกต้อง ครับ
ถ้ามีความคืบหน้าอะไรคุณภูริพัฒน์ก็รายงานให้เราได้ทราบนะ
คุณผู้ชมข่าวเที่ยงจะได้รับทราบไปพร้อมกัน

คุณภูริพัฒน์ก็ได้จังหวะดีหลายจังหวะแล้วนะ

อย่างที่บอกนะทางบังแจ๊กโทรไลน์เข้ามา

แต่ว่าทางทีมข่าวไทยรัฐของเรายืนยันนะว่าทีมข่าวของเรา
ลบภาพเหล่านั้นออก จากทุกกล้องทุกไฟล์เรียบร้อยแล้วนะฮะ ใช่